ทีนี้คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงเวลานี้แล้วค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
วันนี้เราเจอกับสภาพอากาศที่มันอึมครึมใช่ไหมฝนตกรถติดใช่ไหม
ทีนี้มาผ่อนคลายกันหน่อยละกันค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูความงามของธรรมชาติ
หลังฝนตกมองบนท้องฟ้าเห็นเป็นรุ้งกินน้ำค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าไทยที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
รุ้งกินน้ำแบบนี้เออมันอาจจะไม่ได้ฟ้าแบบสดใสมากนะ
อาจจะแบบอึมครึมหน่อยแต่พอเห็นสีของรุ้งกินน้ำ
มันก็ทำให้ดูแบบเออดูสบายตาดีนะเนี่ยค่ะ
อยู่ท่ามกลางสายหมอกบนยอดเขาสูงบริเวณบ้านเผ่าไทย
อยู่ที่เนินมะปรางของพิศนุโลกนะคะ พอฝนตกลงมาเนี่ยโอ้ยครับ
ตอนเช้าหมอกทั่วบริเวณจุดชมวิว

นักท่องเที่ยวเนี่ยนะหยิบมือถือมาถ่ายภาพเอาไว้
เอาใครอยากเห็นรุ้งกินน้ำกลางทะเลหมอกเนี่ย

ก่อนที่ไทยเราจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว

ฝนลดลงเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
เก็บเกี่ยวบรรยากาศช่วงหน้าฝนแบบนี้ไว้เยอะนะ
อยากไปตั้งเต็นต์ตั้งแคมป์จังเลยมันต้องฟินมากแน่เลย

เอาฟินกันต่อพาไปล่าปลาเหล็กโคนกันหน่อยคุณผู้ชม
เคยได้ยินชื่อนี้ไหมปลาเหล็กโคน
ปลาเหล็กโคนที่บอกว่าต้องฟังในข่าวที่คุณทัศนัยเล่าให้ดี
เพราะว่านี่เดี๋ยวจะมีกิฟต์การ์ดจากเซ็นทรัลให้

ฟังให้ดีนะผมพาไปดูก่อน
นี่คือฤดูการล่าปลาเหล็กโคนมาถึงแล้วครับ
นี่ชาวประมงพื้นบ้านที่บ้านเขาปีหลายครับหมู่สิบสี่
ตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งที่พังงา
ออกเรือเลยนี่เรือหัวโทงไปจับปลาเหล็กโคนกัน
ซึ่งเป็นปลาที่นิยมมากเลยจากร้านอาหารพัฒนาคารต่าง

กินกับข้าวร้อนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นี่ยาวแบบนี้นะฮะ
วิธีการนำปลาเหล็กคนมาทอดมันต้องมาขอดเกร็ดก่อน
ตัดหัวควักไส้ก่อนล้างน้ำให้สะอาดเลยนะ
หมักเกลือทิ้งไว้สักสิบนาที
ตั้งกระทะให้น้ำมันมันร้อนแบบปานกลางไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวมันไหม้นะฮะ
นำปลาลงทอดให้มันกรอบให้มันเหลือง
ตากขึ้นมาพักน้ำมันแป๊บนึงเสด็จน้ำมันก่อนเสร็จสับแค่นี้คุณผู้ชม
มันจะหวานมันจะกรอบอร่อยมีเค็มนิดทานได้ทั้งตัว
คือไอ้กล้างของมันไม่ต้องกังวลนะมันกรอบกินได้เลย

คือปลาเหล็กโคนเนี่ยมันจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะฮะ
ยาวสักประมาณหนึ่งคืบได้ค่ะนะฮะวิธีการหาปลาเหล็กโคน
สังเกตง่ายเลยมันจะมีเงาสะท้อนอยู่ที่ผิวน้ำ
มันเป็นกลุ่มกลุ่มไล่ต้อนได้เลยชาวประมงเขาทราบดี
เขาจะไล่ต้อนกันแล้วมันก็จะกระโดดขึ้นมาเหนือน้ำ
ทีนี้มันจะเป็นแสงระยิบระยับแล้วมันก็จะเข้ามาในที่แห่ที่เราทำเอาไว้แหละนะ
ชาวประมงก็จะรีบเอาเขาเรียกว่าแหตาเล็กเนี่ยทอดจับทันทีเลย
แล้วคุณดูตอนทอดเสร็จแล้วสิ คุณกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยร้อนๆนะมีพริกน้ำปลาเหยาะหน่อยๆนะโอ้ยอร่อย น่ากิน
แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะกินได้ทุกฤดูนะ
ปลาเหล็กโคนเนี่ยมันจะมีหลังฤดูมรสุม
เอาก็ช่วงนี้พอมีมรสุมหลังมรสุมปั๊บ เจอได้เลย ใช่
แป๊บเดียวไปจับไม่ถึงชั่วโมงคุณได้มาแล้วห้ากิโลสิบกิโลแล้วขายได้กิโลหนึ่ง สามสิบถึงสี่สิบบาท
ใช่คุณจะไปก่อนมรสุมแล้วจะไปจับหาปลาเหล็กโคนไม่ได้ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าจับได้หลังฤดูมรสุมนะครับ อ่าเอากินกันไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสีสันหน่อย
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแบทแมนคนนี้นี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมมาแบบมาปราบวายร้ายอะไรกันตรงนี้หรือยังไงคะ ยังไง
นี่เดี๋ยวดูคุณคือลีลาน้ำเสียงเขาไม่เบาเลยนะเอาเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยไหมอะ รักทุกคนครับ
เป็นไงคุณทัศนัย ถ้าเกิดว่าคุณมาช้อปปิ้งอยู่ตลาดนัดตลาดพวกถนนคนเดินแถวเนี้ย
แล้วก็เจอเพลงแบบนี้ไม่ใช่แค่หลับตาฟังอันนี้ต้องลืมตาแล้วก็ฟัง
เพราะว่าพี่เขาอุตส่าห์แต่งชุดแบทแมนมา
เต็มยดขนาดนี้นี่คือพี่พีชค่ะกัมปนาทจันแก้วนะคะ
ก็มาจับไมค์ดีด กีต้าร้อง เพลง อุ้ย สร้างความสุขให้คน ที่มาซื้อของที่ตลาดถนนคนเดินเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดไลฟ์สด ฝากด้วย
ริมกวานพะเยา นี่เขามีตลาดคนเดินเนี่ยทุกเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ
ใครที่สนใจคือจริงพี่เขาเคยดังมาตั้งเจ็ดปีที่แล้วช่วงนั้นน่ะ
เขามีงานแบบปั่นเพื่อพ่อไงคุณแล้วเขาก็แต่งตัวอย่างนี้เอาน้ำดื่มมาไปแจกให้กับชาวบ้าน
อันนั้นก็คือฮามารอบนี้เก็บชุดแบทแมนเอาไว้อย่างดีมาใส่อีกรอบนึง
นี่จะให้พี่เขาไปโชว์ติดต่อได้เลยนะร้องเพลงอาจจะแนวไหนอะไรยังไง
แล้วก็แต่งตัวสร้างสีสันแบบนี้ติดต่อได้ค่ะศูนย์ แปด ห้า
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด นะคะ เออ อะก็สร้างงานสร้างอาชีพกันนะคุณผู้ชม ลีลาเขาดี
เออเนี่ยดูสิคือคนที่ไปเดินตลาดถนนคนเดินก็มีความสุขมาถ่ายรูปมาเต้นด้วยมาจอยด้วยแบบนี้ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขนี่เลยค่ะ
จะมอบให้คุณผู้ชมที่ตอบคำถามถูก เราถามคุณผู้ชมว่า ปลาเหล็กโคน ยังไงนะคุณ
จะมีช่วงก่อนหรือหลังมรสุม

ใช่ค่ะเนี่ยตอบเข้ามานะคะจะมีก่อนหรือว่าหลังมรสุมนะคะ
เวลาคุณผู้ชมส่งคำตอบเนี่ยจะต้องส่งมาทางไลน์เท่านั้นนะ
พอเด้งเข้าไลน์ปั๊บพิมพ์คำตอบ
แฮชแท็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชม
แฮชแท็กเบอร์โทรนั้นจะไม่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ช่วงไหนก็ช่วงนี้แหละครับตอบกันเข้ามานะฮะ

ไม่ได้นะต้องบอกว่าก่อนหรือหลังเท่านั้นนะคุณผู้ชม
หรือหลังเออแต่ไม่ใช่ก่อน